ข่าวบันเทิงกันต่อค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้บอกเลยว่าห่างหน้าหายตาไปนาน สำหรับพี่แมนมณีวันนะคะเออหายไปเป็นปีคราวนี้กลับมานะคะขวัญใจคอเพลงลูกทุ่งขอเปลี่ยนแนวไม่เป็นลูกทุ่งจ๋าแล้วนะ
เพลงหม่องแซบนี่หมายถึงว่าอยากให้แฟนๆได้มีความสุขสนุกสนานกับหม่องแซบหรือว่าสถานที่แซบ
สถานที่ในที่นี้คือว่าหน้าเวทีก็คือแฟนๆพี่น้องทุกคนที่ไม่รู้ว่าคุณจะทำอะไรมา
หรือว่าคุณมีความทุกข์ในใจหรือใดๆก็แล้วแต่สามารถที่จะมาสนุกสนานกับเราได้ที่หน้าเวที
อยากให้ถึงใจแฟนๆเวลาเขามาเต้นหน้าเวทีก็อยากให้เขาสนุกเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยครับ
Queen of Dance กระแตอาสยามบอกเลยว่าซิงเกิลใหม่ล่าสุดของเธออย่าง

กระแสแรงดีไม่มีตกเลยเพราะปล่อยเอ็มวีไปนะคะ
เดือนกว่าเนี่ยยอดวิวตอนนี้ปลาเข้าไปเกือบจะเก้าล้านแล้วนะคุณ
โดยนักร้องสาวบอกว่ารู้สึกหายเหนื่อยเหมือนกัน
แฟนให้การตอบรับดีมากเพราะว่าเพลงนี้เนี่ย
กระแตเองมีส่วนร่วมในการทำทุกขั้นตอนค่ะ
เพื่อมอบให้กับแฟนเพลงทุกคนนั่นเองค่ะ
ขอบคุณนะคะเฮียฮ้อขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีขอบคุณทีมงาน
ขอบคุณอาจารย์นักแต่งเพลงด้วยที่ช่วยเก่า
แล้วก็ให้โอกาสกระแตได้ลองทำงานใหม่ค่ะ
ก็ลองแต่งเองเป็นครั้งแรกนะคะอาจจะแบบ
อาจจะยังไม่ดีร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างนี้ก็ต้องแบบว่าฝากเนื้อฝากตัวด้วย

ฝากคนไทยที่น่ารักทุกคนเป็นกำลังใจให้กับศิลปินคนนี้ด้วยนะคะ
เพราะว่าตั้งใจทำเพลงนี้มาแบบอยากให้ทุกคนได้เห็นความใหม่จากกะแตนะคะ
อะไรใหม่จากกะแตนะคะกับเพลงนานนะนะคะ

คุณค่ะยอดวิวแปดเก้าล้านเป็นการการันตี
ถ่อมตัวบอกว่างานยังไม่ค่อยดีนะคะ

เต้นก็เก่งเพลงก็สุดยอดนะคะใช่แล้วค่ะ